ใช่ก็มีข่าวไปฉกน้องดรี
เขาบอกว่าต้องไปจับเข่าคุยกันเคลียร์กันเลยนะคะ
ตกลงไปฉกเข้ามาจริงหรือเปล่าเอาไปฟังเลยค่ะ
ผมส่วนตัววันนั้นก็ได้นั่งคุยกับพี่แจ๊ด

คือเขาเข้าใจว่าคือน้องก็ต้องทำงานในส่วนของน้อง

ไปฉกชิงแย่งตัวอะไรกันมา